กฎหมายเลือกตั้งสสกำหนดข้อห้ามในการจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
โดยระบุข้อห้ามผู้สมัคร และ สอง ห้ามผู้ใดกระทำการเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ไปรณรงค์จูงใจให้ไปเลือกผู้สมัครอื่น
กฎหมายระบุชัดว่าถ้าได้กระทำด้วยวิธีการ เช่น ให้ เสนอให้ สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใด
อาจคำนวณเป็นเงินได้ซึ่งจะโดยตรงหรือโดยอ้อม
หรือถ้าไปรณรงค์จูงใจให้ไปเลือกผู้สมัครอื่น
โดยการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพ รื่นเริง หรือจัดเลี้ยง
หรือไปหลอกลวงบังคับขู่เข็น
อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จ
ถ้ากระทำฝ่าฝืนตามลักษณะดังว่านี้
ถือว่าผิด ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้กระทำผิดมีกำหนด ยี่สิบ ปี
แต่หากผู้สมัครหรือผู้ใดไปรณรงค์เชิญชวนให้คนไปเลือกผู้สมัครคนอื่น
ไม่ได้ให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด
อันอาจคำนวณเป็นเงินได้ ไม่ได้ไปหลอกลวง บังคับ ขู่เข็น คุกคาม ใส่ร้าย
ถ้าดำเนินการในลักษณะนี้จะไม่เข้าข่ายความผิดแต่อย่างใด